คุณผู้ชมเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งเรื่องของอาชีพ
แล้วก็เป็นเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

อย่างพวกปูดไข่ปูนเรากินใช่ไหม
กินก็ถ้าจับมาก็กินแต่มันต้องกินได้นะ

เพราะว่าบางอย่างคือปูที่เป็นไข่อยู่ข้างนอกไม่ควรจับมา

แน่นอนล่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่ชาวบ้านเองก็ได้รวมตัวกัน
ทำตามประกาศนะคะที่บอกว่าอย่าไปจับปูที่มันไข่นอกกระดอง
เพราะว่าจะถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่มันจะขยายพันธุ์เลยนะคะ

อันนี้ลวกมาแล้วอันนี้ปูเนี่ยไอ้ตัวนี้จะทานได้นะ

เออไม่ใช่คนละส่วนกันแยกกัน

แต่ว่าต้องเล่าให้ฟังว่าที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์พันธุ์ปูมาบ้านหัวแหลม
หรือที่เขาเรียกกันว่าธนาคารปูม้าบ้านหัวแหลมตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
เขาก็มีกิจกรรมมีโครงการ
ภายใต้การดูแลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นี่แหละก็จะเห็นว่ามีชาวประมงนำปูที่มีไข่นอกกระดองติดมาเอาไปส่งที่ธนาคารแห่งนี้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปเขียไข่นอกกระดองออก
นี่นะไข่ที่มันเห็นขาวดำเนี่ยนะคะเหลืองเนี่ยนะ
ไปเคลียร์ออกเพื่อที่จะให้ไปฟักแล้วก็ปล่อยปูเนี่ยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณนั่งนับเมื่อกี้เลยแม่ปูตัวหนึ่งมีไข่ประมาณสองแสนห้าหมื่นฟอง
เยอะมาก คือมันก็มีอัตราส่วนในการรอดของมันอยู่ไง
ถูกต้องมันก็มีค่าเฉลี่ยของมันแต่ว่าโอ้โหปูนี่แบบไข่มันเยอะมันทะลักขนาดนี้เลยนะ

นำกลุ่มประมงชายฝั่งพื้นบ้านตำบลสนามชัย
บอกว่าตอนนี้กลุ่มชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ตำบลสนามชัย
อำเภอนายายอามไปจนถึงปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เขาตื่นตัวมากกับเรื่องนี้หลังจากที่มีประกาศกระทรวงเกษตรและสหกร
บอกว่าห้ามทำการประมงปูที่มีไข่นอกกระดอง
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ของปูม้า
ที่จะพบมากในช่วงปลายฝนต้นหนาว
จนทำให้เกิดกฎหมายห้ามทำการประมงปูที่มีไข่นอกกระดอง
เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกปีก็คือช่วงสามเดือน
ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับเลยนะคะ
โดยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งธนาคารปูม้ามาเนี่ย
ชาวบ้านชาวประมงเองเขาก็ให้ความสนใจแล้วก็เข้าใจ
พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์นะคะ
พอเห็นไข่ที่ออกมานอกกระดองแบบนี้
เขาก็จะนำมาส่งธนาคารปูให้เคลียร์ออกไม่เอาไปทำ

คือมันไข่มันอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยมันเอาไปนึ่งแล้วมันทานไม่ได้

มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคืนสู่ธรรมชาติ

เออก็เป็นเรื่องราวดีที่สำคัญนี่นะ
เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงพระราชทานเอาไว้บอกว่า
ช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล

คนกินปูปูมันจะขยายพันธุ์เราเอง

ปูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตแหละ